ทีวีนั้นเกาะติดภารกิจชีวิตของทหารในพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลการเดินทางสัญจรลำบากนะครับ

ไม่ต้องพูดถึงขนาดรถแม้แต่เฮลิคอปเตอร์เองก็เข้าถึงได้ยากแล้วนะครับ
เราจะไปดูกันครับว่าทหารเหล่านี้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สลอง
จังหวัดเชียงรายนั้นเขาจะมีวิธีการดำรงชีวิต
และการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ
ดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ เหงาครับ ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ
เมื่อเลือกที่จะมาเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับ
เรา เราทิ้งละในเรื่องของความสุขสบาย
ทหารทุกคนพร้อมที่จะทำงานและปฏิบัติหน้าที่ให้กับชาติบ้านเมือง
เกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินครับ
ภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้และปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้
พี่น้องไม่ต้องมาห่วงครับ ผมจะดูแลชาตินะครับ
และนี่เปรียบดังคำมั่นสัญญาของทหารพื้นที่ชายแดน
ที่พร้อมจะพิทักษ์รักษาอธิปไตยของไทยเอาไว้
ตราบเท่าชีวิตจะหาไม่
โดยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สองรับผิดชอบพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยพม่า
ภายใต้การควบคุมจากกองกำลังผาเมือง
ภารกิจในแต่ละฐานปฏิบัติการไม่ง่ายนักต่อการเข้าถึง
ฐานปฏิบัติการบ้านแม่หม้อสี่มีเขตติดต่อกับฐานทหารพม่า
การส่งเสบียงยากลำบาก รถและเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถส่งถึง
จำเป็นต้องอาศัยล่อเดินเท้าเข้าไปถึงสามชั่วโมงเพียงสัปดาห์ละครั้ง
ขณะที่ระยะทางการเดินสูงชันขึ้นทุกขณะ
ค่ะและนี่คือฐานปฏิบัติการแม่หม้อสี่นะคะ
ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการที่อยู่ติดกับชายแดนไทยพม่าค่ะ
ด้านซ้ายมือของดิฉันนั้นนะคะก็คือฐานปฏิบัติการพม่านะคะ
บนพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทหารนั้นนะคะ
ก็ประจำการอยู่เพื่อที่จะคอยดูแลผืนอธิปไตยของไทยค่ะ
ซึ่งการเดินทางมาที่นี่นั้นนะคะต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยากลำบากค่ะ
เราใช้ระยะเวลาเดินทางมาถึงสามชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
แต่ในขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารนั้นปฏิบัติภารกิจ หนึ่งสัปดาห์ต่อครั้งนะคะ
ในการที่จะนำอาหารนั้นขึ้นมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ที่นี่

ใช้ระยะเวลาไปกับเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นนั่นเองค่ะ
ระยะการเดินทางของเราเนี่ย ค่อนข้างจะลำบาก

อย่างฐานนี้ไปกลับประมาณสามชั่วโมง
ไปกลับ สามชั่วโมง ครับ ครับ

ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่และภารกิจบนฐานนี้มีเพียงหกนาย

มีภารกิจตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน

คือการต้องทนเหงาทนคิดถึงทนความลำบากให้ได้
การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายดายนัก
เดินหาอะไรในป่า เดินหาอะไร
ในป่านะ คะ อืม หา แบบขุด อะไรเป็นครับขุดตุ่นขุดอะไรครับ
ตุนไป นะ
ผมก็บอกเขาว่าเราทำเพื่อแผ่นดินแม่เรา

เราพยายามนำพานะครับเขาทำงาน

แล้วมันจะกระตุ้นเขาอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้
ถ้าหากว่าเราพาเขาไปทำงานแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ย

ที่เป็นผู้นำเขาต้องพาเขาประสบความสำเร็จให้ได้ครับ

แต่หากพวกเขากลับเลือกที่จะให้ความหมายของชีวิต

เลือกที่จะใช้ทุกลมหายใจ ยืนหยัดต่อสู้เพื่อรักษาอธิปไตยของไทย
ด้วยจิตใจอันกล้าหารพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่า
เลือดทุกหยดเหงื่อทุกหยาดหากต้องหยดลงบนพื้นแผ่นดินนี้
คือการคืนสู่ความสุข ความสงบ
และหวังว่าเพื่อนทหารที่เสียสละชีวิต
จะไม่สูญเปล่าเมื่อเกิดมาต้องแทนคุณแผ่นดิน
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐ ทีวี รายงาน แผ่นดิน ที่รักของเรา